คุณเจนิเฟอร์โลบุ๋ม

มันไม่สายปิ้งหรอกมันสายศาสตร์เลยนะ
มาเชียงรายเลยนี่มาเหนือกันเลย
นี่มันรอบด้านไปหมดเลย
ไม่รู้จะรับศึกฝั่งไหนอะ

แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
การร้องของคุณนิกในเพลงที่สามนั้น

อย่างที่ต้นฉบับก็ได้แต่งมาหรือ
ไป
ร้องได้ให้ล้าน